เดี๋ยวนี้เราขับรถไปตามถนนไปจอดรถติดไฟแดง
ก็จะมีคนไปขายของตามสี่แยกเยอะครับ

ไม่รู้ว่าเขามีสัมประธานหรืออย่างไร

แม่ใครก็ช่างใส่ซาวมาให้เขานะ เหมือนสังเวียนมวยลุมพินียังไงอย่างนั้น
ละครังไม่ได้ช่วยพระเจ้าก็ไม่ช่วย

ต่อยกันจนพวงมาลัยกระจัดกระจายไม่ต้องขายแล้ว

ต่อยไม่หยุดแต่คนเสื้อขาวเขาไม่ได้สู้อะไรเลยนะครับ
คนเสื้อดำก็ยังต่อยอยู่อย่างนั้นนะฮะนะฮะ
นี่ฮะคนก็อะไรต่อยกันทำไม

ต่อยกันอยู่นานสองนานคุณผู้ชม
หนุ่มเสื้อขาวยกมือแล้วอะไรแล้วยอมแล้ว
คนเสื้อดำก็ยังต่อยอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนั้นแหละครับ
สุดท้ายหนุ่มเสื้อขาวพาดท่าล้มลงไป

ชกต่ออยู่กับพื้นไม่ให้มีต่อสู้ไปไหนได้เลย

นี่ฮะนี่ฮะโดนกดลงไป
สุดท้ายมีชาวบ้านเขาเป็นเจ้าของร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดอยู่
อีกฝั่งนึงเนี่ยเขามาเห็นก็วิ่งเข้ามาห้ามแยกออกจากกัน
นี่นี่ขับรถมาแล้วเสื้อเหลืองเนี่ยฮะนะฮะ
สุดท้ายก็แยกออกไปฝ่ายเสื้อดำยังยืนชี้หน้า
ด่าหนุ่มเสื้อขาวอยู่
อารมณ์ยังไม่ยอมลงเลยครับ
เจ้าของร้านขายกล้องที่ผู้ชายเสื้อเหลือง
ชื่อว่าคุณอดุลอายุห้าสิบปี
เขาบอกว่าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสิบเอ็ดโมงนะเมื่อวานนะ
ตอนนั้นอยู่ในร้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดัง
ก็เลยขี่รถออกไปดูแล้วก็ไปห้าม
โอ้สองคนโดยเฉพาะเสื้อขาวนี่ฟกช้ำใบหน้าปูดบวมนะครับ
สาเหตุคือเขาเนี่ยก็ไปขายพวงมาลัยสี่แยกเดียวกันนะฮะ
เหมือนตกลงกันไม่ได้ว่าแกจะอยู่แยกไหนฉันจะอยู่ฝั่งไหนอะไรแบบนี้ฮะ
แย่งที่ขายกันก็เลยต่อยกันครับ
สุดท้ายพี่เขาเลยช่วยแจ้งกู้ภัยมารับสองคนไปทำแผน
เพราะว่าเหมือนมีแผลทั้งคู่นะครับ
อาชีพเดียวกันทุกวันนี้หากินก็ลำบากอยู่แล้ว

นี่แหละเจ้าถิ่นกับขาจร
สุดท้ายพวงมาลัยก็ไม่ได้ขายนะพังหมดเพราะเอาไปฟาดเขาเละเทะไปหมดเลย
มีแต่เสียกับเสียนะคะ อืม